เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวกันไปคุณทีไง
ดาราที่ป่วยนะคะแล้วก็รับเงินบริจาคไป
ตอนแรกบอกว่า ห้าหมื่น ห้าแสน สรุปไม่ใช่ค่ะแปดล้าน

คือเขามาจากเชียงใหม่นะคะก็คือนั่งรถมาแล้วมาแถลงเลย
ก็ต้องยอมรับสารภาพโดยตรงแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ
โดยให้ผลว่าก่อนหน้านี้คือที่ไม่บอกตัวเลขจริงนะคะ
มาบอกแค่ห้าหมื่นเพราะว่ากลัวโดนอายัดบัตร
เพราะเขาติดหนี้เนี่ยบัตรเครดิตเป็นล้าน

คิดไปเองว่าถ้ามีเงินในบัญชีเนี่ย
อาจจะโดนธนาคารดูดไปได้อายัดไปได้

ว่าคือตอนแรกเขาบอกว่าจะเอาเงินช่วยแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์
แต่แบ่งบัญชีให้กับแฟน
แล้วแฟนของคุณทีคนที่ป่วยเนี่ยเป็นผู้ชาย
บมาสามปีเห็นบอกว่ามีลูกแล้วด้วย
คือดูแลกันดีหลายคนก็บอกเอ้าไหนบอกว่ารักแม่ เดี๋ยวนะ
ตอนแรกที่ไม่โอนเข้าแม่เพราะว่าแม่เขียนหนังสือไม่ออก

ไม่ใช่บ้านที่เขาซื้อหลังใหม่เป็นบ้านแฟน

คือคุณทีเนี่ยเขายอมรับแล้วใช่ไหมว่าได้เงินมาเนี่ยแปดล้าน
อยู่ในบัญชีตัวเองเนี่ยแค่แสนกว่าติดบัญชี
ไว้และอีกหลายล้านเนี่ยไปไหนอีกหลายล้านโอนเอาไว้เก็บกับแฟน
ก็เลยถามว่าทำไมไว้ใจขนาดนั้นโอนให้แฟนตั้งหกล้านกว่าบาทเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่กันมาเขาดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเลยนะ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทั้งขอโทษแล้วก็เรื่องแฟนนี่แหละ
แฟนเป็นผู้ชายด้วยคบมาสามปีไปฟังเลยค่ะ
พูดความจริงทั้งหมดตั้งแต่แรกและทำให้เข้าใจผิดณตอนนี้ทียอมรับ
ความจริงแล้วก็ออกมาพูดความจริงทุกอย่างผมจะไม่ดราม่าแล้วผมจะไม่ร้องไห้ของเงินแล้ว
แฟนมาด้วยแต่เขาไม่ไม่ไม่ออกสื่อผู้ชายครับ เป็นคนมาดูแลไม่ปิดบังอะไรทั้งสิ้นครับผม
นับตั้งแต่ตอนต้นเดือนมิถุนาที่ผมแบบต้องถึงกับขนาดต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันเลยเนี่ย
เขาไม่ทิ้งผมเลยเงินก็ไม่มีกินข้าวเขาก็มาดูแล
อันนี้เป็นเรื่องของแฟนที่เขาคุยกับเขาคุยกับเจ้าของบ้าน
ทุกวันนี้บ้านก็ไม่ได้ซื้อก็เช่าเขา
ถึงบ้านของเขาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าเห็นไหม

แล้วตั้งแต่แรกคุณผู้ชมคือที่บอกว่าขอเงินไปรักษา
คือมีกรมวรรณโรคที่เชียงใหม่ดูแลอยู่แล้วไม่เสียตังค์สักบาท
คือมันก็คาใจหลายอย่างนะเชอรี่เมื่อวาน
ก็คือนักข่าวถามไปก็แบบอยากรู้ความจริงอะว่า
เอ้าก็คือแบบตัวเองก็มีคนดูแลแล้วทำไมมารับบริจาค
อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมแต่แต่คุณทีเขาก็คนป่วยนะคะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเก็บตังค์ไปช่วยเหลือคุณแม่

คิดซะให้สบายใจคุณผู้ชมสำหรับใครที่ให้บริจาคกันไปแล้ว
ก็ถือว่าเราจิตบริสุทธิ์ตั้งใจจะบริจาคเงินให้เขาไปแล้ว
เงินที่เขาเอาไปได้จากเงินความบริสุทธิ์ใจของเรา
เขาจะเอาไปใช้อะไรก็มันก็เรื่องของเขาแล้วแหละ

กรรมเข้าไปส่วนเอมมี่ที่มาด้วยก็บอกไม่เกี่ยวนะคะ